เรื่องของเหตุที่มีแม่ลูกอ่อนรายนึงเนี่ยพลัดตกลงไปในแม่น้ำโขง
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเร่งกู้งมร่างหาก็ไม่เจอนะคะ
จนกระทั่งในวันนี้ในท้ายที่สุดแล้วศพก็ลอยขึ้นมาเองนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้ากิโลเมตรค่ะ
ตำรวจสภเมืองหนองคายพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้รับแจ้งว่าพบศพคนที่จมน้ำโขงที่บริเวณบ้านหาดคำตำบลหาดคำ
คาดว่าน่าจะเป็นศพของหญิงแม่ลูกอ่อนที่พลัดตกน้ำไปเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะคะ ที่เกิดเหตุค่ะ
ก็มาตรวจสอบดูเป็นศพหญิงสาวสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนคว่ำหน้าอยู่ในริมน้ำโขงเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบก็พบว่าเป็นนางสาวนิรนาศรีพุทธาหรือเอ็มอายุ สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่หนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองหนองคาย ซึ่งก็เป็นคนเดียวกับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังค้นหาร่างอยู่ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือ สิบ เมษายนที่ผ่านมาช่วงประมาณ สิบสี่ นาฬิกา นางสาวนิรนาถเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูกมาได้เพียงเจ็ดเดือน
ช่วงที่ลูกนอนหลับก็เลยมาเล่นน้ำโขงกับน้องสามีวัยสิบขวบที่แม่น้ำโขงบริเวณชุมชนชัยพรเทศบาลเมืองหนองคาย
ทีนี้ตอนที่นางสาวนิรนาศนั่งอยู่บนโขดหินแล้วเอาเท้าจุ่มน้ำโขงคลายร้อน
ส่วนตัวน้องสามีลงว่ายน้ำเล่นเนี่ย จู่ๆนางสาวเนียรนาถลื่นถลายพลัดตกลงจากโขดหินลงไปในแม่น้ำทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ช่วยกันค้นหาร่างใต้น้ำตั้งแต่เช้าจนค่ำตลอดมา
ในที่สุดก็มาพบศพที่ลอยขึ้นมาห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้ากิโลค่ะ
หลังจากพบศพแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่สามารถนำร่างขึ้นมาบริเวณจุดที่พบได้
เพราะชาวบ้านที่นั่นเขาไม่ยอมให้เอาศพขึ้นที่ท่าน้ำชุมชน
ตามความเชื่อโบราณที่ว่าห้ามนำศพขึ้นจากน้ำผ่านชุมชน
เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีก็เลยต้องนำศพไปขึ้นตรงจุดอื่นนี่แหละค่ะ
ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ศพเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำศพขึ้นเรือไปขึ้นฝั่งที่บ้านหาดคำ
ซึ่งห่างออกไปอีกประมาณเกือบหกกิโลเมตรได้นะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านที่จังหวัดหนองคายหน่อยค่ะ
มันต้องมีหมองทางขึ้นทางลง อืม มันมันเป็นหยังครับมันเป็นหยัง แล้วคืออะไรเป็นยังไง มันเป็นอาถรรพ์ เจ้าก็ที่นี่ยานคือมันเป็นแค่น้ำบานน้ำหยังห้อง ย่าน ครับ มันแท้นี่คืออาจจะคนตายที่หมู่บ้านครับมันเป็นมันเคยมีมาก่อนบ่ โดนหรือยัง เคยมีมาก่อน แต่ก็หลายปีแล้วล่ะที่มันเป็นแต่ว่าท่านก็ถือมาที่เก่าอยู่ เออหมายความว่าคนที่ตายในแม่น้ำโขงนี่บ่ให้เอาขึ้นผ่านหมู่บ้าน
นี่แหละค่ะศพของน้องเอ็มก็นำไปทำพิธีเผาศพเลยวันนี้นะคะ

ไหนจะเรื่องของวันปีใหม่ไทยประกอบกับสถานการณ์โควิดระบาดด้วยค่ะ